ไปเตือนเลยนะครับคนรักสัตว์รักตัวเองด้วยนะฮะคือระวังเนี่ยบางทีสัตว์เลี้ยงของท่านมันอาจจะมีพาหะนำโรค เห็บกับหมัดเนี่ยระวังให้ดี
มีคนนึงนะมันไปเกาะตรงนี้ขอบตาแบบนี้แล้วที่เห็นไปแว๊บเมื่อกี้นี้ตอนปิดช่วงใช่ไหมคราวนี้ไปดูเต็ม
โอ้ยหวาดเสียว คลิปนี้คลินิกตาหมอชาญที่เพชรบูรณ์นะเอามาโพสต์เอาไว้ บอกว่าคนไข้มาด้วยอาการเคืองตาเจ็บตรวจแล้ว พบว่ามันมีเห็บกัดอยู่ที่ตาแบบนั้นฝังอยู่แบบนั้นนะฮะ เตือนเลยนะครับกรณีแบบนี้คนไข้อย่าดึงออกเองเด็ดขาดนะฮะ
ถ้าท่านดึงผิดวิธีนะครับเดี๋ยวเชื้อโรคมันเข้าไปในแผลเข้าไปในตาของท่านนะแล้วแผลจะหายช้านะครับโอ้โหหวาดเสียว